เพราะว่าสภาพเศรษฐกิจเป็นแบบนี้หรือเปล่า
ข่าวจี้ชิงทองถึงมีเกิดขึ้นอย่างเนื่อง

คนร้ายเนี่ยแต่งกายมาในชุดร้านขายไก่ย่างครับ

ปรากฏว่าประตูร้านนี้ครับ
มันเป็นประตูล็อกอัตโนมัติฮะ
ล็อกอัตโนมัติเสร็จปั๊บคราวนี้ออกไม่ได้สิครับ

มาดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันนะครับ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภายในร้านทองชื่อ

อยู่ริมถนนนครศรีธรรมราชปากพนัง
อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช

หมวกสวมหน้ากากอนามัยด้วย
แล้วก็มีผ้ากันเปื้อนด้วยนะครับ
เขาบอกว่าเป็นชุดของร้านไก่ย่างร้านดังนะ
เข้ามาติดต่อซื้อทองกับพนักงานของร้านครับ

แต่เมื่อเนี่ยพนักงานหยิบทองมาให้ดูบนเคาน์เตอร์กระจก
กระเป๋าผ้ากันเปื้อนที่หยิบออกมาเป็นอะไร
ปืนครับสีทองทองนั่นปืนครับคุณผู้ชม
พนักงานตกใจวิ่งแนบไปแล้วล่ะ
คนร้ายยังยิงปืนขู่หนึ่งนัด
กระจกเคาน์เตอร์แตกเป็นรูด้วย
แล้วก็คว้าสร้อยคอทองคำสองเส้น

เนี่ยครับไม่ออกเอาตีนเอาเท้ายันก็แล้ว

จึงใช้ปืนยิงใส่กรอนประตูด้านล่าง

พยายามใช้มือดึงประตูและเท้าถีบ

ยิงใส่กรอนประตูบริเวณด้านบนหลายนัดนะครับ

จากนั้นคนร้ายก็พุ่งชนนะครับ

ทะลุออกไปนะครับแต่คนร้ายก็กลับมาหยิบอะไรสักอย่างหนึ่ง
ของคนร้ายที่หล่นอยู่แล้วก็วิ่งหนีไป
พลเมืองดีถ่ายคลิปคนร้ายเอาไว้ได้ครับ
อยู่ไม่ห่างจากร้านนะครับก่อนเข้าไปก่อเหตุ
แล้วหลังก่อเหตุก็กลับมาขี่รถจักรยายนคันนั้นแหละ

หลังจากได้รับแจ้งเหตุนะครับ
พันธบรวจเอกภัยศาลสังเทพท่าน
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
แล้วก็ชุดสืบสวนเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
และตำรวจสพชเมาก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบว่า ประตูกระจกร้านด้านขวาถูกยิงกระจกแตกละเอียดหนึ่งบานนะครับ
ในร้านพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
ตกอยู่บนพื้นและบนชุดรับแขกของร้านห้าปลอก
รวมทั้งหมวกสีดำของคนร้ายซึ่งมีโลโก้ร้านไก่ย่างชื่อดังตกอยู่

จากการสอบปากคำนางสาวณัฐการ รัฐปานะอายุ สี่สิบสาม ปี

ขณะเกิดเหตุมีพนักงานสองคนครับยืนขายทองอยู่ในร้านนั่นแหละ
กำลังเตรียมจะปิดร้านแล้วนะครับ
ก็มีคนร้ายเข้ามาทำทีขอซื้อสร้อยคอทองคำหนักสองบาท
พนักงานจึงได้คิดราคารวมค่ากำเนิดแล้วนะครับ
จากนั้นคนร้ายก็ขอเลือกลายนะครับ
พนักงานจึงหยิบสร้อยคอหนักสองบาทสองเส้น
มูลค่ารวมแล้วหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทมาให้เลือกดู
แต่ก็ถูกคนร้ายหยิบปืนออกมาขู่แล้วก็ยิงใส่เคาน์เตอร์แล้วก็ประตูจนกระจกแตกนะครับ
แล้วก็วิ่งขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนหนีไปทางปากพนังฮะ
เจ้าของร้านทองยังให้ข้อมูลอีกนะครับว่าเมื่อห้าปีที่แล้วร้านทองของเธอก็เคยถูกคนร้าย
แต่ถูกตำรวจติดตามจับได้นะครับนะฮะเอาทองมาคืนได้ทั้งหมด
เก่งจริงมาคราวนี้เนี่ยถูกคนร้ายชิงทองอีกนะครับ
แต่เป็นคนละสาขากันห่างกันประมาณสองกิโลเมตร
ซึ่งหลังเกิดเหตุนะครับตำรวจได้เร่งแกะรอยจากกล้องวงจรปิดติดตามคนร้ายรายนี้นะครับคาดว่าจะได้ตัวเร็วๆนี้เพราะว่าเห็นหน้าชัดเจนเหลือเกินนะฮะ นี่แหละครับยุคสมัยนี้ก็นอกจากกล้องวงจรปิดแล้วร้านทองนะครับ ติดประตูล็อกอัตโนมัติแล้วก็เป็นกระจกนิรภัยมันก็ช่วยถ่วงเวลาคน